คุณผู้ชมค่ะเราเคยนำเสนอเรื่องราวของทายาทซุปตาที่เป็นลูกไม้ใต้ต้นมาแล้ว
รอบนี้เราจะพาไปดูลูกสาวคนสวยของคุณแม่ในวงการบันเทิงกันบ้างดีกว่านะคะ
จะมีใครกันบ้างเริ่มกันที่บ้านนี้เลยค่ะบ้านของพี่นุ่นดารัน
กับลูกสาวคนเล็กน้องมุกนปพัฒน์นะคะอายุเท่าไหร่รู้ไหม
สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเองคุณผู้ชม หน้าคุ้นๆเหมือนเคยเห็นใน
น้องมุกเนี่ยล้นเหลือมากแฟนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี
๔ล้านคุณผู้ชมแล้วแต่ละคลิปที่น้องโพสต์เนี่ยนะคนดูหลัก๑๐ล้านนะคะไม่ใช่๑๐ล้านตั้งต้นดีนะแต่๓๐๔๐๑๐ล้านวิวกันเลยทีเดียวนะคะดูสินั่งสวยเนาะ
สวยสดใสมากๆเลยนะคะไปต่อกันที่ลูกสาวแสนสวยอีกบ้านนึงค่ะคนนี้นอกจากจะสวยแล้วก็ยังเข้าวงการตามรอยคุณแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้องออมนรวรรณนั่นเองนะคะทายาทคนเดียวของแม่ก้อยนฤมลค่ะ
น้องอายุ สิบเก้า ปีแล้วค่ะปีนี้นะคะหลายคนน่าจะพอคุ้นหน้าคุ้นตาน้องอยู่บ้างเนาะเพราะว่ามีผลงานซีรีส์และละครบ้างแล้วค่ะผลงานล่าสุดคุณผู้ชมกำลังลงจออยู่เลยสำหรับละครเรื่องเกมล่าทรชน
นี่สองพระนางมากฝีมือนะหมากปรินแล้วก็แต้วนัทพรไงนี่นะคะไม่ธรรมดาเนาะ ใช่นะคะ
มาต่อกันเลยค่ะบ้านนี้คุณผู้ชมเชื่อว่านะคะ ลูกสาวเขาเนี่ยผู้จัดหลายคนหมายตาเอาไว้เลย

ค่ะคนที่เห็นหน้าจอท่านนี้นะคะ

ฉันอยากให้เขาขึ้นเวทีประกวดนางงาม

ชาวเน็ตเชียร์บอกว่าเป็นนางเอกละครก็ได้

ผู้จัดหมายตาไว้เพราะว่าน้องจีนเป๊ะจริง
เครื่องหน้าครบทุกอย่างอย่างกับฟ้าประธานที่แท้ทรูค่ะ

แล้วก็แฟนคลับเคยนำภาพคุณแม่วัยสาวมาเปรียบเทียบกับน้องจีน่า
น้องจีนขออภัยค่ะเป๊ะไหมล่ะคุณผู้ชมเหมือนกันมาก

สมัยพี่นกเป็นแบบนักร้องนะคุณผู้ชมสวยสะกดขนาดนี้นะคะ
รอลุ้นเลยค่ะอยากเห็นน้องจีนใจอ่อน
ลองชิมลางผลงานละครบ้างนะคะแต่อย่างที่เชอรี่บอกไปนะคะ

ครบมากเนอะ